ส่วนเมื่อวานี้นะคะเหตุระทึกเกี่ยวกับ ตำรวจที่ไปฝึกกระโดดร่ม
อยู่ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีนะคะไปกันสิบนายด้วยกัน
แต่ว่าช่วงนั้นลมค่อนข้างแรงนะคะในช่วงของการฝึก
มีหนึ่งนายค่ะถูกลมพัดแล้วไปตกผิดจุด
ไปตกสายไฟฟ้าของเสาไฟฟ้าแรงสูง
พาดที่กลางตัวเลยนะคะเอาตัวลงมาอย่างทุลักทุเล

นี่เป็นคลิปนะคะที่คนที่เขาไปชมการฝึกกระโดดร่ม
ถ่ายไว้ เขาถ่ายไว้คือกะจะถ่ายไว้เป็นที่ระลึก
แต่พอสุดท้ายมันไปมีภาพสำคัญช่วงท้าย

จะมีตำรวจอยู่นายหนึ่ง

จุดมุมขวาขวาหน่อยนะเดี๋ยวจะลงมาแล้วจะมีไฟลุกขึ้นเลย

พอไฟลุกขึ้นเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่ไปตกอยู่ บนสายไฟฟ้าของเสาไฟฟ้าแรงสูง โอ้ไกลลิฟต์ครับนั่น
เนี่ยค่ะ เนี่ย ประกายไฟเนี่ยลุกขึ้นมาเลย
นี่เป็นช่วงที่ช็อตเลยแล้วพาดกลางลำตัวเลยนะแล้วห้อยต่องแต่งอยู่แบบนั้น
เจ้าหน้าที่จะขึ้นไปเอาตัวมาเนี่ยก็โอ้โหทุลักทุเลมากต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ช่วงที่ลงมาเนี่ยคือหมดสติเลยนะสภาพเป็นแบบนี้เลยนะ
เนี่ยค่ะเอาความคืบหน้าอาการล่าสุดก่อนแล้วกันหลายคนอาจจะดูแล้วเป็นห่วง
อาการปลอดภัยแล้วนะอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจต่ออีกสักเวลาหนึ่ง
เมื่อสักครู่นี้เป็นคลิปภาพนะคะช่วงนาทีการฝึกกระโดดร่มของข้าราชการตำรวจ
ที่ผ่านการคัดเลือกมามาฝึกกระโดดร่มมีความสูงอยู่ที่ประมาณแปดร้อยฟุตจากเครื่องบิน
เป็นหลักสูตรกระโดดร่มค่ายนเรศวรอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
เป็นนาทีชีวิตเลยนะคลิปนี้นะคะ
หนึ่งในข้าราชการตำรวจที่กระโดดร่มลงมาเนี่ยช่วงนั้นลมค่อนข้างแรงในช่วงของการฝึกนะ
แล้วก็พัดให้กลุ่มแนวร่มกระจัดกระจายไป
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บร่มเปลี่ยนทิศค่ะ
พัดไปอยู่ตามแนวต้นไม้ซึ่งอยู่ขอบสนามโดดร่มแล้ว
โดยจะเห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยมีประกายไฟขึ้นมานั่นเป็นช่วงเวลาที่ช็อตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตัวเนี่ยพาดอยู่บนเสาสายไฟฟ้าแรงสูงติดกับหม้อแปลงด้วยคุณ
อีกนิดเดียวเท่านั้นเองเนี่ยนะคะการช่วยเหลือทุลักทุเลค่ะ
เพราะว่าอยู่ที่สูงโดยมีผู้บาดเจ็บอาการสาหัสบาดแผล
เห็นได้ชัดคือบริเวณหน้าท้องนะคะทราบชื่อคือนักเรียนพลร่ม
ธนันกรใจคุ้มเก่าเป็นข้าราชการตำรวจที่ผ่านการคัดเลือก
มาฝึกกระโดดร่มใหม่ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาที่ห้อง ไอ ซี ยู
โรงพยาบาลตำรวจนะคะ เบื้องต้นสาเหตุเกิดจากขณะโดดร่ม
จากพื้นเนี่ยใกล้จะถึงพื้นเนี่ยสายรีเสิร์ฟ

ไปติดกับสายไฟฟ้าแรงสูงพอดี
หม้อแปลงเนี่ยมันระเบิดขึ้นมา
สิ่งที่เห็นเป็นไฟก็คือหม้อแปลงระเบิดนะคะ

แต่ว่าอย่างที่เรียนไปนะคะตอนนี้อาการล่าสุดคือปลอดภัยแล้วค่ะ

จะเห็นข้างนอกแผลข้างนอกก็คือไม่ไม่ไม่น่าห่วงเท่าไหร่

แต่การหายใจก็คงจะดีขึ้นนะครับหายใจดีขึ้น
เพราะว่าตอนเช้านี้คุณหมอได้ถอดไอ้ท่อช่วยหายใจออก
ให้ให้ใจให้หายใจเองครับ แล้วก็ใส่แค่แค่แมทธรรมดาใส่ตรงตรงช่วยหายใจนะ
ส่วนแผลรอบนอกก็คือมีมีปวดบ้าง ถามว่าปวดมากไหมว่าพอทนได้
แต่คุณหมอบอกว่าตอนเช้าได้ได้ฉีดยาให้อะไรไปเข็มนึง
แต่ถ้าหากว่าปวดมากก็คงจะให้ฉีดเพิ่มอีกนะครับ